มีการแชร์คลิปนี้กันไว้นะครับ
บอกว่ากลุ่มวัยรุ่นยกพวกกว่า สามสิบ คน
ขี่รถจักรยานยนต์มาเป็นสิบสิบคันเลย

ยิงปืนขึ้นฟ้าส่งเสียงดังเอะอะโวยวาย

ชาวบ้านกลัวลุกหลงและกลัวเรื่องของยาเสพติดกันด้วยนะครับ
ดูคลิปนี้กันซะหน่อยนะฮะ
โอ้โหเนี่ยคนโพสต์เอามาโพสต์ไว้หลายคลิปนะครับ
ประมาณสักสามคลิปคลิปแรกเนี่ยก็จะเป็นเนี่ย
คุณกลุ่มนี้เขามายืนออกันอยู่อะไรแบบนี้สักพักหนึ่งเริ่มมีการวิ่งมีการอะไรแล้วนะฮะ
คลิปต่อไปเมื่อกี้เริ่มไล่ตีกันแล้วแล้วก็มีเสียงเหมือนปืนนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเวลาตีหนึ่งครึ่งของวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
วัยรุ่นจับกลุ่มคุยกับชาวบ้านภายในหมู่บ้านสหกรณ์แห่งหนึ่ง
ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย
หมายถึงหมู่บ้านสหกรณ์นี้นะฮะที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ก็มีกลุ่มวัยรุ่นประมาณสักยี่สิบสามสิบคน
ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมาสิบคันเลยคุณ
พร้อมด้วยอาวุธครบมือมากันแล้วนะฮะ

จะมาทำร้ายวัยรุ่นชายหญิง สี่ถึงห้า คนในหมู่บ้านนี้
ซึ่งคาดว่าน่าจะมีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้นะ
ทำให้ชาวบ้านที่จับอะไรนะยืนคุยกันอยู่ตรงนี้

วิ่งหนีเข้าบ้านเพราะกลัวโดนลูกหลงแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ
โดยเจ้าของโพสต์เล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ
เจ้าของโพสต์ก็คือคุณกมลวัฒน์
เล่าบอกว่าหมู่บ้านนี้มีผู้พักอาศัยอยู่สี่ร้อยหลังคาเรือเลยนะ
ก่อตั้งมากว่าสิบปีแล้ว
เพื่อเป็นพื้นที่รองรับผู้ไร้ที่อยู่แล้วก็โดนไล่รื้อถอนบ้าน
แต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปผู้อยู่อาศัยเดิม
ได้มีการขยับขยายครอบครัวจึงย้ายออกไป
แต่ได้เปิดให้มีคนมาเช่าแทน
ซึ่งผู้เช่าส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มวัยรุ่น

และนับวันนะวัยรุ่นก็จะเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อย
ทำให้ระยะหลังเริ่มสร้างความเดือดร้อนรำคาญ

เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นนะคุณนะมักจะรวมกัน
ดื่มสุราสูบกัญชา ดื่มน้ำกระท่อมด้วยอืม
ส่งเสียงดังเอะอะโวยวาย
จนกระทั่งลุกลามเป็นการทะเลาะวิวาดกัน
แล้วก็พกพาอาวุธจะไปทำร้ายกันนะครับ
ชาวบ้านเคยแจ้งตำรวจไปแล้วก็ไม่สามารถจับตัวได้สักทีนะฮะ
ครั้งล่าสุดเป็นเหตุการณ์ตามคลิปที่ถ่ายไว้ได้ทันนะครับ
กลุ่มวัยรุ่นยกพวกมาเป็นขยงเลย
พร้อมกับอาวุธครบมือมีการยิงปืนขึ้นฟ้าน่ากลัวมาก
ก็เหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ชาวบ้านในหมู่บ้าน
ทนกับพฤติกรรมของกลุ่มวัยรุ่นไม่ได้อีกแล้วนะครับ
ก็เลยโพสต์เรื่องราวเหล่านี้ลงโซเชียลโพสต์คลิปไว้
เพื่อให้สังคมได้รับรู้และอยากให้ผู้มีอำนาจ
เข้ามาช่วยเหลือเดือดร้อนหนักจริงนะครับ
ตอนนี้นะฮะทางสหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเจ้าของพื้นที่นะหมู่บ้านสากรแห่งนี้นะครับ
ประสานมาบอกว่าจะหาแนวทางในการช่วยเหลือผู้อยู่อาศัย

นี่เป็นความคืบหน้าที่เราติดตามให้กับคนที่โพสต์ไว้นะ